คือความจริงแล้วมันไม่ควรจะเป็นเรื่องเลยนะ
ก็เป็นเรื่องของพระรูปหนึ่งนะครับ
ที่ถูกผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายจนเสียชีวิต

แต่ว่ามันก็มาจากสาเหตุก็คือ

ดื่มด้วยแล้วดื่มเป็นอาจิน
คือการดื่มสุราเครื่องดื่มของมึนเมาเนี่ย

แต่นี่ท่านก็ถูกทำร้ายจนมรณภาพ

เนี่ยตำรวจสพเขาชะกันจังหวัดสะแก้ว

อยู่ที่หน้าสรรเจ้าปากทางเข้าวัดถ้ำพลายชุมพล

ทหารเข้าไปหน่วยกู้ภัยก็ไปนะครับ
ที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นพระนะฮะ
ก็คือพระจำรัฐชัยดีอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นพระลูกวัดของวัดถ้ำพลายชุมพล
นอนมรณภาพคาผ้าเหลืองอยู่เลย

ชื่อว่านายพล นามสกุลหนูปัญญาอายุสี่สิบเจ็ดปี
นั่งอยู่แถวนั้นสภาพเนื้อตัวนี้เปื้อนเลือด
พูดจาวกไปวนมา
แต่ก็ยอมรับสารภาพว่า
เป็นคนก่อเหตุฆ่าพระจำรัฐ

เราทำเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ

ไปซื้อยาดองเหล้ามาดื่มกัน

พระจำรัฐก็บอกว่าให้นายพลเนี่ย

แต่ว่าผู้ต้องหาไม่ยอมไป

ก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน

เมาทั้งคู่เถียงกันไม่หยุดนะครับ

อ้างว่าพอเถียงกันไม่หยุด
พระจำรัฐคว้ากันไกลนะฮะ

แล้วก็เสียหลัก

นายพลบอกว่าก็หยิบเก้าอี้พลาสติกสีแดง

อย่างแรงเลยจนล้มลงหัวฟาดพื้น

บอกว่ากระทืบซ้ำยี่สิบแปด

พระจำรัฐแน่นิ่งไป

ทืบจนตายคาเท้าเลย คือที่ไหนคือที่คอ อ่าแล้วเราเรากระทืบเสร็จแล้วเขาตายแล้วเราไปไหนต่อ

คือนับไปด้วยว่ากระทืบไปกี่ครั้งอย่างนี้

ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ควบคุมตัวไปดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ
จากการตรวจสอบสอบสวนเพิ่มเติมเนี่ย

มานั่งกินยาดองเหล้าแบบนี้ด้วยกันประจำนะ